สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอตอนนี้
พูดเลยว่าหลายคนก็อยากรู้ในความเป็นไปนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นไปตอนไหนยังไงกันบ้างแล้ว

อีกไม่กี่วันกำลังจะเป็นคุณแม่เนี่ย
ตอนนี้เธอยังโอเคอยู่หรือเปล่าค่ะ

ดาราสาวสุดสตรองแพทย์นับประพา
ก็จะได้ทำหน้าที่คุณแม่อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
และแม้ต้องเผชิญมรสุมลูกใหญ่อีกรอบ
เมื่อสามีนักบิดตกเป็นผู้ต้องสงสัย

จนเป็นข่าวดังมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อน
แต่จนถึงวันนี้แฟนคลับยังได้เห็นความเข้มแข็งของเธอ

เธอได้โพสต์ภาพสวัสดีแฟนคลับในโลกออนไลน์

ร้อมด้วยข้อความให้กำลังใจเธอกันอย่างท่วมท้นเช่นเคย

ก็มีการโพสต์ภาพเซลฟี่ของตัวเองด้วยเช่นกัน
แต่ไม่มีการโพสต์ข้อความอื่นใดค่ะ
และท่ามกลางกระแสในโซเชียลที่ยังคงรุนแรงอยู่
ก็ทำให้มีแฟนคลับส่วนหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจ
และขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวทั้งหมดไปได้ด้วยดี

ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ